เอาจริงที่ปฐุมเมื่อวานเนี่ยโอ้โหฝนตกลงมาหนักนะ
แล้วฝนหนักอย่างเดียวไม่พอคุณผู้ชมลมแรง
ไอ้พวกแบบหลังคาเต็นต์ของที่วัดเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
เห็นไหมหลังคาโดมลานอเนกประสงค์ตรงนี้มันพังคลืนลงมา
ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมกระเบื้องอะ
กระเบื้องของหลังคาวัดพัดปลิวมามาโดนหัวญาติโยมหัวแตกค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเห็นสภาพความเสียหาย
พอลมพายุมันมาไงพัดเอาเต็นต์พัดเอาหลังคาโดม
เสียหายพังคลืนลงมาแบบนี้
ไปถามพระลูกวัดที่ท่านเห็นเหตุการณ์
ท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานบ่ายสามโมงครึ่ง
อาตมานะนั่งอยู่หน้ากุฏิ
อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละโยม

แล้วลมมาแรงมาวืบเดียวเนี่ยนะ
ทั้งเต็นต์เอ่ยทั้งหลังคาโดมอเนกประสงค์
ปลิวไปกับสายลมแล้วก็เนี่ยพังแบบนี้ค่ะ

แล้วแรงของลมมันพัดเอากระเบื้องมุงหลังคาของหลังคาโบด
ปลิวมาเลยนะมาโดนหัวโยมผู้ชายที่เข้ามาทำบุญ
หัวแตกค่ะเลือดออกเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศที่ปฐุมนะคะ
แต่ทีนี้พอพูดถึงปฐุมนะคุณผู้ชม
นึกถึงนายกแจ๊ส พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างเออ
ค่ะนายกอบจปฐุมธานีเนี่ย
ท่านดูสินี่เปิดห้องทำงานกลางแผนที่
ดูเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำที่ปฐุม
ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องรับมือกับฤดูน้ำหลากที่จะมาถึง
จะต้องพร่องน้ำจะต้องผันน้ำไปทางไหน
แล้วจะรับน้ำจากกรุงเทพมหานครแบ่งเบาได้ไหม

จริงถ้าเกิดไปดูประวัติศาสตร์ของปฐุมธานีเนี่ยนะ

ก็จะมาจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพญามันเอ่อล้นเข้ามาใช่ไหม
ดังนั้นเราก็ต้องระวังแหละ
น้ำระลอกใหม่จากเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชายนาฏ
ทีนี้ท่านก็ประสานกับทางกรมชน
ถ้าเกิดว่ามีมวลน้ำไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพญา

จะต้องผ่านประตูระบายน้ำยี่สิบประตู
แล้วทุกประตูท่านสั่งเลยนะ
ให้คนไปเฝ้าดูสถานการณ์ทั้ง ยี่สิบ ประตูอย่างใกล้ชิด

ท่านบอกด้วยบอกว่าน้ำท่วมปฐุมธานี

แต่ห่วงห่วงไปถึงคนกรุงเทพ

คือท่านบอกว่าเวลาน้ำท่วมกรุงเทพ
แล้วมันระบาย ไม่ทัน มันจะเกิดปัญหาใช่ไหม ระบายน้ำให้เร็วที่สุด ถ้า
ท่านก็เอ๊ะมานั่งคิดดู

จะมีแนวคิดจะช่วยเหลือกรุงเทพยังไงได้บ้าง

งั้นปฐุมช่วยผันน้ำมาละกัน
ซึ่งตามหลักแล้วทางกรุงเทพจะ ผันน้ำเพราะว่า สองคน

ผันมามาทางปฐุมธานี
ยินดีเลยออกมาทางคลองเป็นประชากรได้
แล้วก็ระบายออกมาทางประตูน้ำปากคลองรังสิต

อันนี้ผมพร้อมเลยจัดไว้ให้เลย

สองเครื่องจะเอามาติดตั้งเสริมตรงคลองเปรมประชากร

ว่าถ้าเกิดว่ากรุงเทพมีการผันน้ำมาทางปฐุมนะ

ว่าปฐุมธานีจะเดือดร้อนเดี๋ยวน้ำก็จะท่วมไปอีก

เพราะว่าผมมั่นใจว่าการบริหารจัดการน้ำที่ปฐุมธานีมันโอเค
คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการระบายน้ำ
กรุงเทพมหานครเรามีตัวเลือกไม่มากนัก
ที่พูดถึงเส้นเลือดเล็กเส้นเลือดใหญ่เนี่ย
ก็คือมันจะไปออกที่จะไปออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
เมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านไปหาท่านชัชชา
แถวบ้านผมแถวหนองจอก ไปหารือกันเรื่องของการระบายน้ำ
ซึ่งท่านผู้ว่าชัดชาติก็ชี้แผนที่ให้ดู
บอกว่าไอ้หนองจอกแถวบ้านผมไอ้น้ำฝั่งนั้นน่ะ
เขาจะทำทางด่วน ทางด่วน เจาะออกมา
เพื่อที่จะมาออกแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ก็คือไปได้ตรงไม่ติดขัดอะไรโฟลกว่า

อันนี้ถ้าช่วยกันคิดช่วยกันทำแบบนี้ดีนะครับ
ใช่แล้วครับก็มองข้ามเรื่องการเมืองไป
แล้วดูผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
แบบนี้ประชาชนเห็นแล้วก็สบายใจเหมือนกันนะ

บอกว่าผ่านมาทางปฐุมก็ได้ ครับ